เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
มีการออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบ

เพื่อร่วมแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ขณะที่ล่าสุดมีรายงานครับว่า
ผลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
จะได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลส่วนหน้าครับ

แพร่คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ในเรื่องของการปรับปรุงการบริหาร
เพื่อแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
กำหนดให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี

และมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้

มีหน้าที่ประสานงานระหว่างคอรมอและราชการส่วนกลาง

เพื่อเชื่อมโยงงานให้เกิดการบูรณาการ
ส่วนความคืบหน้ารายชื่อของผู้แทนพิเศษหรือรัฐบาลส่วนหน้านะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าบุคคลที่จะได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้า
คือพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
รับผิดชอบงานด้านการศึกษาที่ชายแดนใต้เป็นหลักอยู่แล้ว

ซึ่งจะทำให้การสั่งการและการประสานงานกับคณะรัฐมนตรีชุดใหญ่สะดวกขึ้น
ประกอบกับที่ผ่านมามีการเดินทางลงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

ส่วนบุคคลที่คาดว่าจะได้รับแต่งตั้งเป็นคณะทำงานคือ
พลเอกปราการชลยุทธ์พลเอกสกลชื่นตระกูล
พลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์นายพานุอุทัยรัฐ
ซึ่งทั้งหมดกำลังอยู่ระหว่างการทาบทามครับ